เรื่องเกี่ยวกับคดีของดารากันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เอมี่เอเมเรียจาคอปได้ออกจากการคุมขังที่ทันทสถานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงออกมา
ก่อนเวลาที่กำหนดคนที่ตั้งคำถามหนัก
และพยายามหาหลักฐานหนักเพื่อมายืนยันเรื่องนี้
ก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ออกมาบอกว่าคดีนี้มันมีอะไรแหม่งอยู่นะ

สรุปล่าสุดนะคะหอบหลักฐานไปเลย
ร้องเรียนต่อพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ให้ตรวจสอบกรณีสารยกฟ้องนางสาวเอเมรีจาคอปหรือเอมี่
อดีตมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก นะคะในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติด
โดยอ้างว่าคือคุณอัจฉริยะบอกว่ามีตำรวจและบุคคลภายนอกเข้ามา
เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือก็คือคำว่าวิ่งเต้น
และมีทนายความคนดังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังขบวนการ
คนดังนะคนดังยังไม่ได้ระบุว่าเป็นใครเนี่ยนะคะ
ซึ่งต่อมาพลตำรวจโทชานเทพได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้แล้วคือท่านแต่งตั้งมาตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ
คนที่เป็นประธานในการตรวจสอบเรื่องนี้คือพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ท่านบอกว่าผ่านมาแล้วประมาณสิบกว่าวันเนี่ย
ข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับคดีนี้
ประมาณ ห้าถึงหก นาย ไม่ว่าจะเป็นชุดจับกลุ่ม
เป็นพนักงานสอบสวนรวมถึงมีเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมระดับสูง

แต่ยังไม่เปิดเผยในรายละเอียดนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะทราบผลสรุปทั้งหมด
ช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้บอกขอเวลาอีกสักพักนะคะ
ทีมข่าวของเราเอาเรื่องนี้แหละ
ไปสอบถามทนายอีกหนึ่งคน
ว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นจริงมีการวิ่งเต้นจริง
มันจะเป็นอย่างไรมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือทนายเกิดผลแก้วเกิด
ท่านบอกว่าถ้ามีการตรวจสอบและพบว่ามี
ขบวนการวิ่งเต้นช่วยเอมี่ให้หลุดคดียาเสพติดจริง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือบุคคลระดับสูง

อาจจะมีความผิดทั้งอาญาและวินัยเลยนะคะ
ส่วนของอาญาเข้าข่ายเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบหรือเรียกรับสินบน
ทางฝากฝั่งของเอมมี่ถ้าไปวิ่งเต้นจริง
ไปเอาอะไรที่ไปติดสินบนเขา
และให้เขาช่วยวิ่งเต้นจนหลุดคดีเนี่ยนะคะ

ก็คือเข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ฐานให้สินบนเจ้าพนักงาน
ซึ่งคดีนี้ต้องบอกก่อนนะคะ
เป็นคนละส่วนกับคดียาเสพติดที่สารมีนบุรี
มีคำพิพากษายกฟ้องข้อหาครอบครองยาเสพติด
เพื่อจำหน่ายโดยคงข้อหาเสพยาเสพติด
ในส่วนนี้เมื่อมีคำพิพากษาออกมาแล้วแน่นอนว่า
คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาใดทั้งสิ้น
แต่ตามกระบวนการแล้วคำพิพากษาดังกล่าว

ดังนั้นพนักงานอายการซึ่งเป็นโจทย์
สามารถยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาได้ค่ะ
เพราะว่ากระบวนการพิจารณาคดีของศาลมันไปตามลำดับชั้น

เมื่ออายการไม่เห็นพ้องด้วยก็ต้องอุทธรณ์

ส่วนเรื่องที่ต่อให้ตำรวจนำสืบได้ว่าค้าหรือไม่

เพราะฟ้องไปแล้วก็ต้องไปว่ากันในชั้นอุทธรณ์ครับ
ก็อายการก็น่าจะอุทธรณ์อยู่แล้ว
อีกประการหนึ่งในเรื่องคดี ที่ผบชนเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ว่ามีกระบวนการที่พยายามที่จะ ทำลายกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ถ้ามันเป็นจริงว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องแน่นอนครับ

ผู้ให้สินบนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะฐานะใดฐานะหนึ่งอยู่แล้วครับ
ในเรื่องที่พนักงานตำรวจหรือ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมระดับสูงเนี่ย
เกี่ยวข้องอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องไปว่ากล่าวอีกคดีหนึ่ง
ซึ่งมีทั้งทางอาญาและทางวินัย
ในส่วนทางอาญานี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรที่พนักงานสอบสวนเขาสอบได้
น่าจะเป็นเรื่องของความผิดเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่และความผิดเกี่ยวกับยุติธรรม
อาจจะเป็นเรื่องปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ
หรือเรียกรับสินบน อันนี้ผมผมคาดคาดนะครับน่าจะเป็นทำนองนี้มากกว่า
ว่าสอบเรื่องไหนมันไปเกี่ยวข้องกับคดีไหน
ทราบแค่ว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเนี่ยนะคะ
หากเป็นเรื่องที่เจ้าพนักงานเรียกรับสินบน
ก็ต้องดูว่าทนายความคนดังคนนี้ไปเกี่ยวข้องอย่างไรในฐานะอะไร
เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานหรือเป็นตัวการเรียกรับสินบนเอง
หากตรวจสอบพบการกระทำผิดจริงจะมีโทษสูงสุด
ก็คือการลบชื่อออกจากบัญชีการประกอบวิชาชีพทนายความ

ส่วนทางด้านของเอมมี่ตอนนี้อยู่ไหนนะคะ
ก็คือเข้าพิธีโกนผมบวชชีแบบเงียบ
โดยไม่ได้มีการเปิดเผยระยะเวลาในการบวชชี
ว่าจะบวชกี่วันเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยสถานที่ด้วย
เพียงว่าอยู่ในพื้นที่ปราจีนบุรี
และมีครอบครัวเท่านั้นที่ร่วมพิธีด้วยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะฮะทางด้านของนายอัจฉริยะเมือง
รัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับคดีของเอมมี่อามาเรีย
ว่าผู้ว่าจ้างใช้เงินในกระบวนการต่อสู้คดี สิบห้า ล้านบาททีเดียวครับ
ในการเข้าถึงข้อมูลทางคดีตั้งแต่ใบบันทึกการจับกลุ่มสำนวนคดี
จัดหาพยานเท็จการขึ้นให้การต่อสารโดยมีตำรวจเกี่ยวข้องตั้งแต่ชุดจับกลุ่มชุดสืบสวนไปจนถึงอัยการรวมทั้งหมดสิบเจ็ดคนโอ้โหอันนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่งจะเปิดเผยล่าสุดออกมานะครับ
หลังจากนี้จะนำพยานหลักฐานและชื่อผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด
ไปร้องเรียนต่อสารให้ตรวจสอบว่าทั้งหมดเนี่ย
กระทำการเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
ถ้าเข้าข่ายก็ต้องว่าไปตามกระบวนการนะครับ